ถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมคงจะต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง

ผมเป็นพันธุ์ตำรวจเอกนัทพงศ์

ต้องเปิดเผยตัวเออข่าวนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับปลอมตัว

แดง
เฮ้ยตำรวจ ดูเลย ลงมา ลงมา.

บ้าครับ อะไรนะอันนี้พระปลอมแต่อันนี้ปลอมมีประโยชน์ อ่านี่แหละครับตำรวจปลอมเป็นพระ เอาอย่างนี้พระปลอมดิ อ๋อ
ท่านแข็งแรงมากนะท่านกอดสองคนอยู่เลยอะ
เป็นปฏิบัติการของตำรวจสภบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ
เหมือนในหนังเลยแล้วทำเนียนโอ้โห
โกนหัวโกนคิ้วนุ่งสบงห่มจีวอนปลอมเป็นพระครับ
วางแผนล่อซื้อยาบ้าจากพ่อค้ายาเสพติดที่หน้าร้านขายของชำ
โอ้นี่ถ้าเจอเช้านี่รอใส่บาทแล้วนะ

ตำรวจปลอมตัวเป็นพระหลบอยู่หลังป้ายโฆษณาคุณผู้ชมเห็นไปแล้ว
รอเป้าหมายผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา
กระโดดล็อกคอสองคนเลยด้วยมือเปล่าแล้วบอกเฮ้ยนี่ตำรวจอยู่เฉย
นี่ฮะจนตำรวจที่ซุ่มอยู่เนี่ยนะครับซุ่มอยู่ก็ออกมาจับตัวเอาไว้ได้
ค้นเจอยาบ้าสามสิบสี่เมตร
พันธุ์ตำรวจเอกปียพงศ์วงเกตใจท่านผู้กำกับสภบ้านโป่งเปิดเผยบอกว่า
ผู้ต้องหาสองลายนี้คือนายอิทธิพรพลเรียบหรือว่าโชคอายุยี่สิบเก้าปี
กับนายวิโรธสนทิสาขาหรือว่าอ๊อฟอายุสามสิบเอ็ดปี
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนบอกว่า
มีการลักลอบขายยาเสพติดในวัดบ่อยเหลือเกิน
ล่อซื้อห้าเมตรสองร้อยนะครับ
ตำรวจชุดจับกลุ่มก็ยืมจีวรพระมาในวัดมาห่มปลอมตัวเป็นพระนะครับ
ถ้าไม่เช่นนั้นคนร้ายคงจะไหวตัวไปแล้วโอ้สุดยอด
ในโชครับสารภาพครับ บอกว่า ซื้อยาบ้ามาครั้งละห้าสิบเม็ดเม็ดละยี่สิบ
เอามาแบ่งขายให้นักเสพลายย่อยเม็ดละสามสิบ สี่สิบเอากำไรสิบบาทบ้าง
เท่าตัวบ้างยี่สิบบาทบ้าง แล้วก็แบ่งไว้เสพเองด้วย อืม
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันขายยาบ้าแล้วก็เสพยาเสพติดนะครับ
แล้วนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
เราก็คงเปิดเผยตัวของตำรวจที่ปฏิบัติภารกิจ แบบนี้ไม่ได้ ค่ะ
เพราะว่าถ้าออกทีวีปั๊บเดี๋ยวก็ทำงานอื่นไม่ได้
ใช่ ค่ะ ใช่ โอ้แล้วผมช็อกอีกอย่าง ยาบ้าเม็ดละยี่สิบเองเหรอ

นี่แหละ เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่มันทำให้มันมัน ถูกมาก
เหตุอาทยากรรมปัญหาสังคม ค่ะ โอ้ ทั่วบ้าน
เมื่อก่อนเม็ดละสี่ร้อยลดลงกี่เท่าตัว
นี่แล้วสรุปแล้วพี่เป็นใครคะ

เป็นนักข่าวจริงๆ สวมบทบาทหน่อย ยังยัง นึกว่าจะเลิกเป็นซะแล้ว นึกว่าพี่จะไปซะแล้ว

แก่แล้วไม่ไปไหนแล้วตายที่ไทยรัฐนี่แหละ อะไรนะ กรีดเลือดเป็นสีอะไรคะ